ประสบเหตุทางรถยนต์สามีขับรถไปกลับจากการไปเที่ยวเหนือ
แล้วก็ทำให้เธอนั้นเสียชีวิตนะฮะตัวลูกกับสามีนั้นบาดเจ็บสาหัส
ปรากฏว่ามีคนเก็บมือถือของพี่พลอยในจุดเกิดเหตุ
แล้วโอนเงินผ่านแอปในมือถือออกไปแล้ว ญาติก็เลยอ้าวใครมาทำแบบนี้แล้วให้โอกาสถ้ากลับตัวกลับใจมาคืนภายในวันนี้เพราะจะเผาศพวันนี้เขาจะไม่ดำเนินคดีแต่ถ้าภายใน อ้าว

อาจจะต้องดำเนินคดีกันแล้วนะครับนะฮะแม้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
เนี่ยทำให้พี่พลอยเสียชีวิตนะเหตุการณ์มันไปเกิดขึ้นที่พิสุนุโลกนะ
คุณผู้ชมเพราะว่าครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงบรายน่าน
แล้วก็ต้องการจะขับรถกลับไปที่สมุทรสาครแต่ว่าระหว่างทางที่พิศนุโลกเนี่ย
มกราคมที่ผ่านมาครอบครัวก็เสียอกเสียใจ
ก็ถือว่าพริบพลอยนั้นก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเช่นเดียวกัน
นะฮะแต่เมื่อวานครับ ญาติของพี่พลอยเนี่ย
ต้องการจะตามหาคนที่นำมือถือของพี่พลอยในจุด
กิดเหตุไปเนื่องจากว่าพบว่ามีการโอนเงินออกจากบัญชีนะฮะ
ขอให้นำมือถือและเงินไปคืนโดยข้อความระบุแบบนี้ใครเอา
มือถือของน้องพลอยไปในที่เกิดเหตุแล้วโอนเงินออกจากบัญชี
น้องพลอยผมให้โอกาสติดต่อเอามาคืนนะครับติดต่อผมมาส่วน
ตัวได้เลยแต่ถ้าวันอังคารก็คือวันนี้นะฮะนะฮะหลังจากเผาน้อง
พลอยเรียบร้อยแล้วยังไม่ติดต่อมาผมบอกเลยนะครับจะช้าหรือ
เร็วผมตามคุณจนเจอแน่นอนครับและถ้าวันนั้นจะไม่มีการ
ให้อภัยใดเกิดขึ้นนะครับเอามาคืนเถอะครับเชื่อผมทุกคน
พร้อมให้อภัยครับแล้วก็ภารกราฟสุดท้ายเขียนว่าขอความกรุณา
ทุกคนอย่าไปเม้นกล่าวโทษใครนะครับสุดท้ายแล้วความจริง
มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเขาจะเอาด้วยวิธีไหนก็ตามผมไม่
สนใจครับแต่ครอบครัวของน้องพลอยต้องการได้เงินคืนเท่านั้น
ครับนะฮะก็ไม่รู้ว่าใครไปเอามือถือของน้องในจุดเกิดเหตุ
มาแล้วก็โอนเงินจากบัญชีของน้องพี่พลอยออกไปนะครับ